ทุกผู้ชมครับมีเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องของการชิงสุกก่อนหามวัยรุ่นท้องไม่พร้อมอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะฮะ
เรื่องของผู้ใหญ่เพียวแต่กรรมเนี่ยมันอยู่ที่เด็กคนหนึ่งอายุคันเจ็ดเดือน
ไม่ได้ลืมตาดูโลก มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ที่เอา ทารกที่อยู่ในคันอายุคันเจ็ดเดือนยังอยู่ในถุงน้ำคร่ำนะฮะ
ใส่ถุงไปทิ้งไว้หน้าบ้านของอดีตแฟนนุ่ม
นี่เขาเปิดออกมาดูเนี่ยแล้วไปไล่กล้องวงจรปิดเห็นชัดนะครับ
ว่าใครอะไรยังไงชาวบ้านแถวนั้นก็เห็นนะครับ
ท้องที่สพฉลองนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลราวัยที่อำเภอเมืองนะครับ
ถุงผ้าสีดำขนาดใหญ่เปิดถุงมานะฮะ
ข้างในมีถุงพลาสติกสีชมพูอีกหนึ่งใบ
ถุงพลาสติกสีชมพูมีผ้าขนหนูเปื้อนเลือดหนึ่งผืน
คลี่ออกมาดูเป็นศพทารกแรกเกิดเพศหญิงผมนี่ดกดำแล้ว
น่าสงสารมากชะตากรรมของหนูน้อยคนนี้นะครับ
พฉลองไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่นะครับ
สอบถามจากผู้คนในระแวกว่าเออมีใครตั้งท้องอะไรยังไงบ้างไหม
จนรู้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบสองปีเป็นอดีตลูกสะพ้ายของบ้านหลังนี้นี่แหละ ตั้งท้องเจ็ดเดือนจ ค่ะ

เพิ่งมีปากเสียงกับญาติฝ่ายชายอย่างรุนแรงเรื่องที่ญาติฝ่ายชายไม่ยอมรับเด็กในท้อง
แล้วหญิงคนนี้ก็ขู่เอาไว้ว่าเดี๋ยวจะทำแท้งจะเอาเด็กออกแล้วเอาเด็กมาทิ้งที่หน้าบ้าน
แล้วมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ
แม่ของ ลูกชายบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย บอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยความจริงแล้วเป็นเพื่อนกับน้องสาวของแม่นะ
เป็นเพื่อนน้องสาวแม่มาเที่ยวที่บ้านแต่ดันมาชอบพอกับลูกชายคนโตของแม่
แต่ลูกชายคนโตแม่มีครอบครัวแล้วแม่ก็เลยห้ามไปว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะ
เลิกกับลูกชายคนโตแม่ไปไปมาไปรักกับลูกชายอีกคนนึงของแม่
เป็นทหารอยู่ที่กระบี่ แล้วก็ท้อง ซึ่งแม่ก็ไม่รู้แล้วว่ามันอะไรยังไง
เอาเป็นว่าอยู่ดีก็มาเจอถุงใส่ศพเด็กเช้าวันนี้
แล้วก่อนจะเจอศพเนี่ยนะ เมื่อวานนี้ตอนบ่ายสาม
ผู้หญิงคนนี้ส่งรูปเด็กทารกในถุงน้ำคร่ำมาให้น้องสาวของแม่เนี่ยดู
แล้วบอกว่า เดี๋ยวเอาหลานคุณไปฝังด้วย แต่ไม่ได้ใช้คำว่าคุณ
แล้วก็ส่งมาจริงเอามาวางไว้จริงนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับเราได้เบอร์ทงเบอร์โทรมาโทรไปถามผู้หญิงคนนี้เลย
ว่าคุณทำอย่างนี้จริงไหมเขาบอกว่าไม่จริงแล้วเขาไม่ได้ท้องด้วยถูกใส่ร้าย
เคยคบกับลูกชายบ้านนี้จริงแต่เลิกไปแล้ว ค่ะ อ่า แต่มันมีประเด็นโกรธแค้นอะไรกันอยู่
แต่ไม่ขอตอบ เอาเป็นว่าถ้าเขาพูดอะไรไปเนี่ยคงไม่มีใครเชื่อหรอกแต่เขาไม่ได้ทำ
สุดท้ายตำรวจไปตามตัวมาครับนี่เป็นภาพเมื่อสองทุ่มที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
สอบไปเค้นสอบมาผู้หญิงคนนี้ยอมรับสารภาพแล้วว่าเธอท้องจริง
แล้วไปซื้อยามากินขับลูกออกมา แล้วพอลูกหลุดออกมาก็เอาใส่ถุงไปทิ้งหน้าบ้านแฟนเก่า
แต่เรื่องที่ท้องกับใครอะไรยังไงทางฝั่งของบ้านผู้ชายเขาไม่เชื่อว่าท้องกับลูกชายบ้านเขา
แต่มันเรื่องของผู้ใหญ่ทั้งนั้นคือมัน อายุโอ้โหเยอะกันหมดแล้วอะ

กรรมมันอยู่ที่เด็กไงนะฮะ
เดือนแล้วอายุคันจะคลอดอยู่แล้วอะ